คุณเคยใส่แหวนสวมแหวนเข้าไปและถอดไม่ออกไหม
นิ้วนางข้างซ้ายยังไม่เคยใส่ค่ะแต่ข้างอื่นใส่ครบแล้ว

มีใส่เข้าไปแล้วถอดไม่ออกฮะติดปล้องติดนิ้วเนี่ยนะครับ
ที่จังหวัดกำแพงเพชรมีหญิงสาววัยสิบแปดปีเนี่ย
ก็ใส่แหวนที่เพื่อนซื้อให้ แล้วเธอถอนไม่ออก
จนนิ้วเนี่ยมันบวมแบบนี้เลยนะครับกู้ภัยต้องช่วยเหลือ
วิธีการในการช่วยเหลือของกู้ภัยจะเป็นอย่างไร

โดยนางสาวเบนจภากันสุ่มอายุ สิบแปด ปีนะครับ

อาสากู้ภัยสว่างกำแพงเพชรจุดท่ามะเขือ
เนื่องจากเธอสวมแหวนสแตนเลส
ที่ได้มาจากเพื่อนในหมู่บ้านเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะฮะ
แล้วก็สวมเข้าไปที่นิ้วกลางด้านซ้าย
ปรากฏว่าสวมได้แต่ถอดออกไม่ได้

พยายามทำทุกวิถีทางที่จะนำแหวนออกมาจากนิ้ว
คุณทำวิธีไหนบ้างถ้าทำกันเองเนี่ย
ก็ล้างสบู่ ให้มันลื่นหน่อย
แต่ทีนี้มันคับเกินไปดึงยังไงก็ดึงไม่ออก
บางคนก็ทาน้ำมันให้มันลื่น
หมุนแหวนให้มันออกมาแต่มันออกไม่ได้นะครับ
ทีนี้เธอเลยตัดสินใจมาขอความช่วยเหลือจากกู้ภัย
กู้ภัยก็พยายามทุกวิธีในการที่จะดึงแหวนออกมา
นิ้วของเธอนิ้วของเธอก็บวมแดง
ทีนี้ครับอาสากู้ภัยสว่างกำแพงเพชรจุดท่ามะเขือ
ใช้อะไรรู้ไหมคุณ วิธีนี้น่าสนใจ ใช้ได้สอดเข้าไป อะไรคะ ค่ะ
เพื่อจะดึงออกเห็นวิธีใช่ไหมครับ
ใช้ถุงพลาสติกสอดเข้าไป ใช้ครีมตัดลวดก็ทำ
สบู่ก็ทำน้ำมันหล่อลื่นต่าง
รวมไปถึงเลื่อยขนาดเล็กในการตัด
ดูสิครีมกันแล้วอันนี้ก็เสียวอยู่นะ

สุดท้ายผ่านไปกว่า๑ชั่วโมงครึ่ง
ตัดสินใจครับต้องใช้เครื่องมือหนักกว่านี้แล้ว

น่าหวัดเสียวนะฮะ
แต่ต้องใช้เหล็กบางรองอยู่ด้านล่างแหวน

ใช้ไม้บรรทัดเหล็กอันเล็กสอดเข้าไปก่อน

ที่พลาดนิ้วหนูหายไปพร้อมกับแหวนเลยนะฮะ
ทีนี้ครับตัดเหล็กอย่างนี้

สามารถที่จะนำแหวนสแตนเลสออกมาจากนิ้วของสาววัยสิบแปดปี
ได้อย่างสำเร็จและปลอดภัยนะครับ
น้องเบญภาบอกกับผู้สิทธิ์ข่าวบอกว่าต่อไปนี้
จะไม่สวมแหวนอีกแล้ว
ขอจำจนวันตายเพราะกลัวจะถอดไม่ได้เข็ด

แหวนนิ้วนางซ้ายเอาไหม
นะฮะแต่ทีนี้อาสากู้ภัยก็แนะนำครับ
ให้นำแอลกอฮอลล้างที่นิ้วที่สวมแหวนเพื่อฆ่าเชื้อโรคด้วย

หลังจากนั้นนะครับนางสาวเบนจภาก็ขอบคุณ
ยกมือยกไม้ขอบคุณอาสากู้ภัย
ที่ช่วยเหลือแล้วก็เดินทางกลับบ้านด้วย
หน้ายิ้มแย้มแบบนี้แต่เก็บแหวนไว้นะ
แหวนไว้เป็นที่ระลึกเมื่อกี้เขาเก็บไว้เห็นไหม
เก็บไว้เป็นที่ระลึกแห่งความยากลำบากนะคะ